คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าเรื่องของป้ามาลัยหน่อยค่ะ
เชื่อว่าคุณผู้ชมจำได้เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงต้นเดือนธันวาคม
มาลัยไปเห็นแก๊งค้ายาเสพติดเอายาไอซ์ไปซุกซ่อน
ป้าเขาไม่ชอบเรื่องยาเสพติดเพราะว่าสามีป้าก็ติดคุกเรื่องของยาเสพติดนี่แหละ

แก๊งค้ายามันมาทวงถามถามหาป้าบอกละลายน้ำทิ้งไปแล้วมันไม่เชื่อ
ทำร้ายแล้วก็ราดน้ำมันจุดไฟเผาเลยนะคะ

สุดท้ายจับคนร้ายได้เพิ่มอีกสองคนค่ะ
มาลัยคนเจ็บเนี่ยอายุสี่สิบแปดแล้วนางมาลัยชุมประมาณ
ล่าสุดตำรวจสพบังกล่ำจังหวัดสงขลาจับได้อีกสองคน
สองสามีภรรยาที่เป็นเจ้าของยาเสพติดนะคะ
นายซอแหละจิสวัสดิ์หรือนายแหละนะคะอายุสี่สิบ
และนางจันทิราหรือในแอดอายุสามสิบ
เป็นสามีภรรยากันนะคะนี่ค่ะสองคนนี้เป็นเจ้าของยาเสพติดด้วย
ไปจับกลุ่มนางจันทิราได้ก่อนตอนที่ย้อนกลับเข้ามาในพื้นที่เกิดเหตุ
แล้วก็กำลังนั่งเล่นยาอยู่ที่บ้าน
คือย้อนกลับมามาเล่นยาแล้วตำรวจก็ตามจับได้ค่ะ
ขยายผลตามจับสามีได้อีกคนไปกบดานอยู่ในพื้นที่ตำบลทุ่งตำเสา

ตอนนี้ก็ยังเหลือผู้ต้องหาอีกคนนึงที่หนีอยู่นะคะ
คือนายยงยุทธ์ชุมประมาณอายุยี่สิบหกปีหรือในเป้
ในเป้เนี่ยถูกซัดทอดว่าเป็นคนราดน้ำมันและจุดไฟเผาป้ามาลัยยังไม่เจอในเป้ยังเหลืออีกคนเดียวทีนี้ค่ะสองสามีภรรยาคู่นี้ ในแหละกับนางแอดเนี่ยค่ะตำรวจก็ควบคุมตัวไปสอบปากคำที่สภ.บางกล่ำ
ครับสอบปากคำเสร็จทั้งคู่ได้เจอหน้ากันโอ้โห ร้องไห้ผ่านกรงขังเนี่ยค่ะ
ก็ต้องแยกหญิงแยกชายไงร้องไห้ผ่าน เดี๋ยวลองดูบรรยากาศนิดนึงนะคะ
นี่ สามี ลูบหัวปลอบใจ ภรรยาก็ร้องไห้อยู่หน้ากรงขัง ครับ
คือเขาแยกกันหนีอะค่ะอืมตัวบังแหละเนี่ยไปกบดันอยู่ในพื้นที่หมู่สอง
อำเภอหัดใหญ่ส่วนนางแอดไปกบดานอยู่แถวบ้านที่เกิดเหตุนั่นแหละแยกกัน
พอถูกจับก็ถูกแยกสอบปากคำ

แอดเนี่ยเขารับสารภาพว่าอยู่ในเหตุการณ์ด้วย

แหละก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาบอกว่า

ในเป้นายยงยุทธ์อายุยี่สิบหกที่ยังจับไม่ได้

ช่วงเย็นวันนี้ค่ะตำรวจคุมตัวนางจันทิรา

รับสารภาพสามจุดนะคะ
นำตัวไปทำแผนคนเดียว

ปล่อยภรรยาไปทำแผนคนเดียว

คือบ้านลูกสาวของป้ามาลัยคนเจ็บ
ในพื้นที่บ้านเสือผ่าน

เพราะว่าจริงแล้วนางแอดกับบังแหละผู้ต้องหาเนี่ยค่ะ
ก็มีบุญคุณคอยช่วยเหลือ
ทางลูกสาวป้ามาลัยมาตลอด

รหนึ่งหมู่สิบสามตำบลท่าช้าง

จุดที่สามในขนำที่เกิดเหตุที่

นะคะสามจุดค่ะ
กำลังจะนำนางแอดกลับสพบังกล่ำ

ตำรวจก็จะนำตัวทั้งคู่นะคะ

ฝากขังที่ศาลจังหวัดที่สงขลา